แก๊งยาบ้าเดี๋ยวนี้มันชักเอาใหญ่นะเหิมเกลิมฤทธิ์เยอะ
ด่านบ่อยมากเลยค่ะนี่ก็เหมือนกันกลางเมืองศรีสะเกดเลย
คุณผู้ชมดูนะคะยิงสนั่นกลางแยกไฟแดง
ตำรวจล้อมจับแก๊งค้ายาบ้า
อยากให้ไปดูคลิปเหตุการณ์ฉากนี้เหมือนในหนังเลยค่ะ
โอ้โหแล้วคนแถวนั้นก็เยอะด้วยนะ ใช่ค่ะแล้วเป็นแหล่งชุมชนด้วย
คุณผู้ชมดูสิคะน็อกกลางถนนเนี่ยมันตกใจบินหนีเลยอะโอ้โหนี่ค่ะ
แก๊งยาบ้าปะทะกับตำรวจนะคะพลเมืองดีเขาไปทำธุระแถวนั้น
ไปหาของกินในตลาด ไปเจอเหตุการณ์นี้พอดีก็เลยถ่ายคลิป ครับ
แล้วมาโพสต์ลงในเฟซบุ๊กส่วนตัวนะคะโอ้โหแล้วถ่ายไปต้องหลบกระสุนไปอะค่ะ
เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่ตำรวจตระเวนชายแดนนะคะ
เขามีการติดตามขบวนการค้ายาเสพติดมาจากต้นทางก็คือจังหวัดอุบลราชธานี
เพื่อจะเอายาบ้ามาส่งในท้องที่อำเภอมหาชนะชัยของยะโสธร
แต่ปรากฏว่ามาถึงระหว่างทางในตัวเมืองศรีสะเกษนะคะตำรวจเริ่มไล่ไล่ทันแล้ว
ทีนี้ตำรวจเขาก็เลยประสานไปที่ตำรวจในท้องที่ก็คือตำรวจของสพเมืองศรีสะเกด
ให้ช่วยกันสกัดจับวิธีการคือนำรถเนี่ยมาปิดบริเวณสี่แยกสุนเห่ง
ขณะที่กระบะของคนร้ายเนี่ยมาจอดติดสัญญาณไฟแดง จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็เลยปิดล้อมเพื่อจับกุมค่ะ
แต่คนร้ายมันไม่ยอมลงจากรถนะคะขับรถพุ่งชนเจ้าหน้าที่
ขับรถข้ามเกาะกลางถนนแล้วยังขับย้อนสอนชนรถตำรวจ
ชนรถของประชาชนเสียหายไปหลายคันเลยทีเดียวนะคะ
เจ้าหน้าที่ต้องยิงสกัดตอนนั้นไม่เป็นผลค่ะ
คนร้ายไม่สิ้นฤทธิ์นะคะยังคงขับรถหลบหนีไป
ในสภาพที่แบบ คือยางล้อหลังซ้ายแตกอะ
หนีเข้าไปในชุมชนนะคะชุมชนหนองยางตำบลหนองครก
ตัวเมืองศรีสะเกดทีนี้พอไปเห็นท่าไม่ดีอะ
ไม่ไหวค่ะไม่ฝืนนะคะคนร้ายเลี้ยวรถเข้าไปจอดที่จอดรถของหอพักแห่งหนึ่ง
วิ่งหลบหนีเข้าไปในป่านี่ค่ะงานยากของเจ้าหน้าที่แล้ว
เจ้าหน้าที่ก็ต้องวิ่งตามไปในป่านะคะโอ้โหคุณผู้ชมสุดท้ายแล้วต้องมีการไล่ยิงสกัดกันอยู่หลายครั้ง
อยากให้ดูบรรยากาศช่วงนี้อีกรอบหนึ่งนะคะ
โอ้โหตำรวจก็ทำงานแบบสู้ตายมากเลยนะคะ แต่ก็อันตรายเหมือนกันนะกลัวคนแถวนั้นจะโดนลูกหลงอะสิ
ใช่ค่ะทำงานแบบพลีชีพตำรวจแบบนี้ต้องชื่นชมนะคะคุณผู้ชม
สุดท้ายแล้วตำรวจสามารถรวบตัวคนร้ายสองคนได้นะคะ
นี่คนแรกชื่อว่าธีรวัตรล่าธรรมอายุยี่สิบเจ็ดปี

คนที่สองชื่อว่านายเอกชนดาวเรืองอายุสามสิบห้าปีนะคะ
ทั้งคู่เป็นชาวศรีสะเกดนั่นแหละค่ะ
จับกลุ่มสองคนได้พร้อมกับของกลาง
เป็นอาวุธปืนสองกระบอกกระสุนอีกร้อยนัด
นัดพร้อมกับยาบ้าจำนวนหนึ่งนะคะ
เจ้าหน้าที่นำตัวไปสอบปากคำแล้วก็ต้องมีการขยายผลกันต่อนะคะ
จับได้ต้องยอมรับประซิลประสร้อย
ตัวการใหญ่ตัวใหญ่ยังจับไม่ค่อยได้

เป็นผลงานของตำรวจตระเวนชายแดนนะคะ
อันนี้ต้องชื่นชมแบบที่พี่ปุ้ยบอกเลยนะ